อีกหนึ่งคลิปวิดีโอที่กำลังเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์บนโลกออนไลน์ค่ะ มีรถเก๋งขับปาดหน้า
ปาดปุ๊บไม่พอใจนะคะ ลงมาและที่สำคัญเนี่ย
ชายที่ลงมาใส่เครื่องแบบข้าราชการด้วยค่ะ
เหตุการณ์ที่เห็นอยู่นี้นะคะเป็นคลิปจากกล้องหน้ารถ
จับภาพรถเก๋งสีบรอนซ์ทองกำลังขับเปลี่ยนเลนปาดหน้ารถกระทันหัน
ก่อนจะแกล้งจอดรถกลางสี่แยก แล้วก็ตอนท้ายมีขับรถมาจอดรถกลางสะพานด้วยนะคะ
โดยจังหวะที่จอดรถเนี่ยชายที่ขับเก๋งสีบรอนทองสวมชุดข้าราชการ
ได้ลงมาจากรถทำท่าทางเหมือนจะหาเรื่อง
ที่เจ้าของรถจะบอกไปว่าให้ไปเคลียร์ที่ป้อม
ชมคลิปตอนที่จอดรถกลางสะพานกันค่ะ
มีถึงสองคนนะคะในรถเก่งคันนี้ก็สวมเครื่องแบบทั้งคู่เลย
โดยคลิปนี้ค่ะถูกโพสต์โดยผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่ง
บอกสั้นว่าดูกันเองครับกับชายในเครื่องแบบ
ล่าสุดผู้เข้าชมคลิปนี้กว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน ครั้งแล้วนะคะ
ชาวเน็ตก็แห่วิพากษ์วิจารณ์กันถึงพฤติกรรมการขับรถของชายที่สวมชุดข้าราชการนี้ค่ะ
ด้านนายธีรวัตรอรุณพิทักษ์ศักดิ์เจ้าของคลิป
เปิดเผยกับทีมข่าวสายตรวจโซเชียล
ว่าเหตุการณ์ในคลิปเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา
ตัวเองกำลังขับรถกระบะนะคะหลังคาสูงกลับบ้าน

รถเก่งของชายในเครื่องแบบข้าราชการก็ขับมาปาดหน้าก่อน

รถเก่งคันนี้ก็ยังไปปาดหน้ารถคันอื่นๆอีกนะคะ
ชุดเห็นไม่ค่อยชัดสีน้ำตาล
ใช่ชุดสี กากีเป็น แบบเครื่องแบบอะนะเข้ม อืม